ร้องได้ให้ล้าน

และแผ่นที่หกนะครับ

ข้ามไปที่ไปเลยครับ
โอเค

เพราะว่ากว่าจะได้มานะคะเกมของเบ้นบนเวทีของเราชีวิตก็ยากแล้ว
บนเวทีของเราสำหรับเธอก็ไม่ง่ายเลยค่ะ
ทุลักทุเลเต็มทนค่ะตัวช่วยหมดแล้วแต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ

ถูกที่ถูกเวลา ก็ใช้ตัวช่วยจนหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ไม่เหลือแล้วแต่ว่าเกมยังไม่จบยังดำเนินต่อไป ตอนนี้เพียว
เพลงหน้าแปดหมื่นแปดหมื่นแบบไม่มีตัวช่วยแล้ว
แต่เบ้นสามารถตัดสินใจได้ว่าจะไปต่อจะหยุดได้หมดอยู่ที่หนู ค่ะ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่ห้ากันแล้วนะครับเพลงนี้ แปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาครับ
หายใจเข้าลึกค่ะเป็นจังหวะ กึ่งเร็วกึ่งช้า
จะเร็วก็ไม่เร็วเท่าไหร่จะช้าก็ไม่ช้าอย่างนี้ถนัดไม่เอ่ย
ไม่ถนัดเลยค่ะ ไม่ถนัดเลย
ก็ต้องตัดสินใจดูว่าจะเล่นยังไงต่อไปนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าหยุดรับเงินที่สะสมมาหกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ลุ้นแปดหมื่นบาทตัวช่วยไม่มีแล้วนะครับ
ร้องผิดหกหมื่นถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือสามหมื่น
และยุติการแข่งขัน เบนส์ครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด
สู้หรือหยุดครับ
หยุดค่ะ หยุดนะครับ หยุดดีกว่า ค่ะในเมื่อเจอโจทย์ที่มันไม่ใช่แล้วนะคะ
การตัดสินใจหยุดคือทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
บอกได้เลยค่ะวันนี้ก็รับไปไม่น้อยนะคะใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็รับเงินที่สะสมมาในสี่เพลงนะครับ
วันนี้น้องเบนส์นักสู้ชีวิตของเรารับไปจากรายการของเรานะครับ
หกหมื่นบาทครับ เบ้น วันนี้ถึงไม่ได้ตามเป้าแต่เงินหกหมื่น จ๋า
ก็มีความหมายจ้ะวันนี้มาในรายการของเรา
รู้สึกยังไงบ้าง หนูดีใจมากๆค่ะ
แล้วหนูก็ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็รวมถึงเจ้าของรายการนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูนะคะ
หนูขอบคุณจริงจากใจหนูค่ะหนูจะไม่ลืมว่าคุณ
บุญคุณในครั้งนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงของนักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องเบนส์
คุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอมานะครับ
ในสองสามครั้งที่ผ่านมานี้ก็คงจะทราบเรื่องราวชีวิตของเธอดีว่า
เธอเป็นนักสู้จริงเธอไม่ได้ งอนมืองอเท้า
รอเงินจากพ่อแม่รอเงินจากคนนู้นคนนี้มาช่วยเหลือเธอ
สู้ด้วยตัวเองก่อนไม่ไหวถึงจะมาออกรายการของเรา
คือต้องการแค่บ้านนะครับแค่บ้านเล็กธรรมดาธรรมดา
ที่คุ้มฝนคุ้มแดดได้เท่านั้นเองเพื่อที่จะได้อยู่กับพ่อแม่นะครับ
คิดว่าเรื่องราวของเธอตรงนี้คงไม่จบแค่ตรงนี้นะครับ
เพราะก็มีหลายครอบครัวที่จบจากรายการของเราไปแล้ว
ก็จะมีคนที่เขาเห็นใจคนที่เขา พอมีพอกินเหลือ
ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะนะคะ คนละหน่อย นะครับ
ก็ติดต่อมาทางรายการของเราก็ได้ถ้าอยากจะช่วยน้องคนนี้
ชื่นชมในความกระตันยูของเบ้น
เบ้นมีความกระตันยูเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
จึงส่งผลให้สิ่งยั่วใจไม่สามารถระแคะระคายหัวใจอันแข็งแกร่งของเธอได้
เป๊กอยากให้เบ้นยึดเหนียวความกระตันอยู่อย่างนี้ไว้
พี่มั่นใจเหลือเกินว่าคนเราในเมื่อกระตันอยู่แล้ว
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำอะไรก็มีแต่ความเจริญนะคะ
ขอให้ตัวเบ้นเองขอให้คุณแม่และคุณพ่อจงแข็งแรง
และชีวิตพบกับทางออกเสมอในทุกอุปสรรคนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากจริงที่มาร่วมแข่งเกมในรายการของเรา
หวังว่าชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยหลังจากออกรายการของเรานะคะ
วันนี้พี่เป๊กจะให้เบ้นร้องเพลงอยากเจอคนจริงใจ
เพื่อให้ปลดล็อกเบ้นด้วยว่าเพลงเร็วเบ้นก็ร้องได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันกับเพลงอยากเจอคนจริงใจกับน้องเบ้นนะคะ
คุณผู้ชมที่รักกลับมาพบกับพวกเราได้ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ก็อย่าลืมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ติดตามรายการของเราแล้วหลังจากจบรายการของเราก็ยังมีรายการดีอีกรายการหนึ่งนะครับ
เกมต่อชีวิตนะครับก็เป็นรายการที่ช่วยเหลือคนรากย่า
ให้กำลังใจคนรักยากคนที่มีรายได้น้อยเหมือนกับรายการของเรานะครับ
วันนี้เดี๋ยวจากกันไปนะคะด้วยเพลงเพลงนี้ค่ะ
อยากเจอคนจริงใจขับร้องโดยน้องเบ้นค่ะ

อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่
ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ
อยากเจอคนจริงใจอย่ามีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่
ที่บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน
มีตัวหนูมีสามีของหนูแล้วก็มีแม่มีลูกชายแล้วก็มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
นอกจากแฟนกับลูกแล้วทุกคนก็เป็นโรคหมดเลยค่ะ
เกิดมาก็ปกติดีค่ะประมาณสิบห้า สิบหกก็มาตรวจเจอโรคเบาหวาน
ไตก็เป็นไตวายระยะสุดท้ายหมอก็ทำการเจาะคอให้แล้วก็ฟอกไตมาเรื่อยๆ
สาเหตุที่หนูตาบอดคือหนูเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงสองร้อยกว่าแล้วก็ความดันก็สูง
จนส่งผลทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตกก็พังพืชบังตา
จนสองปีนี้ก็คือมืดไปเลย
เคยทำเย็บผ้าได้เดือนประมาณเจ็ดแปดพันบาทตอนนี้เหลือสี่พันกว่าบาท
เพราะจะต้องเอาเขาไปฟอกไตอีกวันเว้นวันไปทีบางทีกลับมาไม่ถึงบ้านต้องแวะโรงพยาบาลอีก